เป็นความว่องวัยกระฉับกระเฉงและเข้มแข็งของตำรวจค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรี
คือตำรวจ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาก็นำตัวผู้ชายต้องสงสัยจะไปตรวจปัสสาวะไปตรวจสารอะไรที่โรงพักใช่ไหมคะ
จังหวะพาตัวไปเนี่ยผู้ชายคนนี้กระโดดข้ามกำแพงค่ะ
กระโดดข้ามกำแพงไปตรงบ้านพักของตำรวจปรากฏว่านายตำรวจที่เป็นเจ้าของบ้านพักตรงนั้นไวกว่าค่ะ
กระโดดข้ามรั้วมารวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ

ผมว่าเป็นนักยิมนาสติกแล้วมาใส่ชุดตำรวจมากกว่า

ว่องไวคล่องแคล่วจริงนะคะนี่ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยแหมตอนจบเดินจูงเข้ามาเลยนะคะ
รวบตัวเอาไว้ได้ในที่สุดค่ะแหมคล่องแคล่วว่องไวจริงๆนะคะ
เราเนี่ยคนที่อยู่ในคลิปนะคะคุณผู้ชมคือพันธุ์ตำรวจโทตะวันวัฒนรังสรรค์
รองผู้กำกับการสภ.เมืองสุพรรณบุรี นะคะซึ่งวันที่ทีมข่าวเราไปทำข่าวเนี่ยอืม
ท่านก็ติดภารกิจก็เลยได้คุยกับจ่าสิบตำรวจฤทธิพรขาวเจริญ
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพเมืองสุพรรณบุรี
เล่าให้เราฟังบอกวันนั้นเนี่ยบ่ายสองโมงวันที่สามกุมภาพันธ์
ตำรวจเนี่ยไปเจอนายวิทูลหรือนายเต้ยเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ริมถนนพิรุษ
เหมือนมีอะไรผิดกฎหมายซ่อนอยู่ก็ขอตรวจแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ก็เลยพาไปโรงพักจะไปสอบสวนไปตรวจปัสสาวะระหว่างพามาในเต้ยก็วิ่งหนี
กระโดดข้ามรั้วเข้าไปในบ้านหลังเนี้ยค่ะแล้วบ้านหลังเนี้ยก็อยู่เยื้องเยื้องกับโรงพัก
เป็นบ้านพักของรองตะวันรองตะวันผ่านมาพอดีเดินไปสำรวจในเต้ยที่ซ่อนอยู่
ก็กระโดดหนีข้ามรั้วอย่างที่เราเห็นท่านก็กระโดดตามค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะแม่ควบคุมตัวมาได้ในที่สุดนะคะ
ไปตรวจปัสสาวะก็ปรากฏว่าเจอจริงเป็นสีม่วงค่ะ
ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
หลบบริเวณด้านหลังเนี่ยครับด้านหลังบ้านพัก อ๋อไอ้ตรงต้นกระถินนั่นเหรอ ครับ ฮะ แล้วก็เข้าไปจับได้ตรงนั้นหรือว่าไงฮะ ใช่ครับ แอบแอบอยู่ ก็พอดีว่าในตามคลิปก็คือท่านท่านรองเขาก็พอลงรถมาปุ๊บก็เดินเดินมาแล้วมันก็วิ่งสวนออกมาแล้วก็โดดกลับมา แล้วไปจับได้บริเวณ ทางด้านนู้นครับ ครับครับข้ามรั้วไปทางนู้นครับ ท่านรองเขาก็วิ่งตาม ออกไป ครับ อืม ฮะ อ๋อมันวิ่งหนีออกมาเหมือน กัน ก็ข้ามข้ามรั้วนี่มา แล้วก็วิ่งวิ่งก็ไปโน่น ฮะ ครับ ก็ตามไปจับได้
ตรงโน้นครับ โอ้ท่านก็ยังแข็งแรงแคล้วคล่องว่องไวนี่ค่ะ

นึกว่าพระเอกหนังจีน นะคะฝึกวิทยายุทธคือจริงๆแล้วเป็นคนออกกำลัง ใช่ฮะ
นี่ไงแล้วก็แบบเออเหมือนกับว่าเป็นเครื่องแบบรุ่นใหม่
เขาบอกว่าทำให้คล่องตัวมากขึ้นด้วยนะคะ
ก็เป็นคนที่หมั่นฝึกฝนยุทธวิธีเป็นประจำเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาค่ะ
พอเกิดปุ๊บปั๊บถึงได้แหมกระโดดไปกระโดดตามได้เลยนะ
จริงแล้วพันธุ์ตำรวจโทตะวันเนี่ยเมื่อปีหกสองตอนนั้นเป็นสารวัตร
ก็เคยเป็นไวรัลในโซเชียลมาแล้ว
ตอนนั้นไปทำหน้าที่กองร้อยควบคุมฝูงชนที่วัดพระธรรมกาย

นี่ค่ะก็เป็นที่ฮือฮาได้รับฉายาจากสื่อมวลชนเหมือนกัน
ว่าสารวัตรแบงค์ตำรวจหล่อขวัญใจสื่อ
เนี่ยค่ะแล้วว่องไวมากเลยนะคะ